มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ปกครองไม่สบายใจครับเพราะว่าลูกหลานเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่น
ดักรีดไถเงินระหว่างที่เดินกลับบ้านถ้าหากว่าไม่ได้ดังใจ
ก็จะทำร้ายร่างกายอีกด้วยดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งรุมทำร้ายเด็กนักเรียนอยู่บนสะพานขณะ
ที่เด็กเนี่ยกำลังเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียนนะฮะ ผู้ชายกลุ่มนั้น
เนี่ยต้องการจะรีดไถเงินจากเด็กนักเรียนแต่ว่าเด็กเขาไม่
มีให้ครับก็เลยโดนทำร้ายตามคลิปและยังพกมีดไล่ตามอีก
ด้วยแต่น้องเขาวิ่งหนีได้นะครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ครับ
ซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยก ยี่สิบสี่ กรุงเทพ บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสะพาน
ข้ามคลองของชุมชนแถวๆนั้นแหละครับมีโรงเรียนติดกันอยู่
แห่งและสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นทางผ่านของเด็กนักเรียนอยู่
เป็นประจำระหว่างทางกลุ่มวัยรุ่นก็มีการพ่นสีสเปรย์ใส่
กำแพงด้วยนะครับ ญาติของคนเจ็บบอกว่าวันที่เกิดเหตุนั้น
เป็นช่วงที่เด็กเลิกเรียนและกำลังเดินกลับบ้าน ก็ใช้ เส้นทาง โอ้ ยถ้า
ริมคลองนั่นแหละครับเส้นทางดังกล่าวนั้นจะเป็นทางลัดถึงบ้าน
เร็วกว่า น้องเองเนี่ยต้องรีบกลับมาเพราะว่าต้องไปเรียนหนังสือทั้ง
ศาสนาอีกด้วย แต่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุจะไปนั่งมั่วสุมอยู่
บ่อยครับหลังเลิกเรียนมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน คาดว่าเด็กกลุ่ม
นั้นคงไม่มีตังค์หรือเปล่าหรือทำไปเพราะความคึกขนองชอบรีดไถ
เงินคนที่เดินผ่านตรงจุดนั้นนะครับถ้าไม่ได้ก็โมโหและทำ
ร้ายร่างกาย มีข้อมูลบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุชอบดื่มน้ำกระ
ท่อมครับ สงสัยว่าเงินที่ได้คงจะเอาไปซื้อน้ำท่อมมาดื่ม
กันหรือเปล่า ชอบรีดไถเงินจากเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กๆชั้น
ประถมเนี่ยกลุ่มคนก่อเหตุยิ่งชอบ แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมี
การทำร้ายร่างกายนะครับคาดว่าครั้งล่าสุดที่มีเด็กโดน
ทำร้ายร่างกายอาจจะไม่ยอมให้เงินพวกเขา วันที่เกิดเหตุ
เขาไถเงินเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สิบบาท สิบบาทพอไม่ได้ทั้งชก คะ โอ้

เมื่อก่อนเนี่ยน้องไม่เคยโดนแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเวลากลับกลับมาพร้อมกับกลุ่มเพื่อน
แต่ว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยกลับมาคนเดียวครับ
ตอนนี้ทำให้บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองคนในชุมชนเอง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แล้วก็กวาดล้างเด็กพวกนี้ออกไปจากพื้นที่หน่อยฮะ